อายุทยากันหน่อยค่ะไปช่วยกันตามจับโจรแสบนะคะ
ย่องกลางดึกงัดร้านขโมยโทรศัพท์มือถือในพระนครศรีอยุธยา
คุณผู้ชมได้ทรัพย์สินไปมูลค่ากว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเลยนะ
วงแดงนี่แหละค่ะคนร้ายแม่ทำทีเดินมาเที่ยงคืนจะครึ่งอยู่แล้วนะ
มองซ้ายทีขวาทีนะคะสวมเสื้อคอกลมเป็นเสื้อยืด
กางเกงยีนสะพายกระเป๋าสะพายข้าง
ตรงนี้เป็นซอยวัดสุทธิในตำบลบ้านกรดอำเภอบางปะอินค่ะ
คนร้ายคนนี้นะพอมองลาดเหลาเห็นว่าทางสะดวก
ัดหน้าต่างร้านจะไปขโมยทรัพย์สินเลยนะคะ
แล้วก็เดินหลบหนีไปทางถนนสายเอเชีย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกตั้งแต่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วค่ะ
นายภัยทูลกว้างนอกเจ้าของร้านโทรศัพท์มือถือเนี่ย
เล่าให้ฟังเลยบอกว่าไปตรวจสอบทรัพย์สินแล้ว
ปรากฏว่ามือถือหายไปยี่สิบเครื่องคุณ
เท่านั้นไม่พอโน้ตบุ๊กอีกสองเครื่อง
พระเครื่องอีกจำนวนนึงก็หายไปด้วย
นับรวมกันแล้วเนี่ยมูลค่ากว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเลยนะคะ
และที่สำคัญเงินทำบุญที่เสียบไว้กับต้นผ้าป่าก็ถูกขโมยไปหมดเลยค่ะ
เขาก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเพื่อเตือนภัยสังคม
และขอให้ชาวเน็ตช่วยกันติดตามตัวหาคนร้ายรายนี้มาให้หน่อย
โดยนำหลักฐานเหล่านี้ไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูทรบางปะอินเรียบร้อยแล้วนะคะ
ฝากตำรวจด้วยละกันจับตัวมาให้ที หนึ่งแสนห้าหมื่น ไม่น้อยเลยค่ะ